สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
คุณชนะสนุกไหมคะทำอะไร?

คุณก็แหมพกยาดงยาดมบ้างไหมนะฮะ
ตีกอล์ฟบกไงเห็นแล้วก็มันรู้สึกไงว่ามันน่าจะเล่นได้เหมือนกัน

กรณ์การเชียร์ของเรายังมีอยู่และที่สำคัญเรายังเน้นย้ำให้คุณผู้ชมนะครับ
ติดตามให้ได้กับทางไทยรัฐทีวียาวกันไปเลย
ใช่ดูบอลนี่ต้องส่งเสียงนะคะ
อยากได้คนข้างเคียงก็ต้องส่งข้อความมาหาเรานะ
ส่งกำลังใจให้นักฟุตบอลกันเยอะเลย
เอาล่ะก่อนที่จะไปเชียร์กันนะครับ

เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารร้านหนึ่งนะครับ
โอ้โหร้านนี้ก็บอกว่าชื่อมันแปลกนะ

แต่ก่อนที่จะบอกชื่อไปดูก่อนว่าอยู่ที่ไหน

ร้านนี้มีชื่อว่าเชลไม่เคยชิม

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพดานหมู

ติดตามได้ในช่วงของตลอดกิน
สนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue

มาสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

เพดานหมูนี่มันต้องกินบนเพดานหรือว่ายังไง

เดี๋ยวพาไปติดตามกันในช่วงของตลอดกินไป
พร้อมกับรถคันนี้รถคู่ใจของผมนะครับ
ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลย
โอ้โหเชลไม่เคยชิม
แต่ตลอดกินของเรามาชิมถึงที่เลยนะครับ

ที่มาที่ไปของร้านเป็นอย่างไร

ทำไมถึงชื่อร้านมันดูแปลกจังเลย
เชลไม่เคยชิม

ญาติเขาบอกว่าให้ตั้งชื่อแปลก
ล้อเลียนเขาว่าเขาไม่มาชิม

ดาราหลายท่านก็เคยมาชิมร้านเราแล้วด้วย

ก็สงสัยเพดานหมูมันอยู่ตรงไหน

อยู่อยู่บนเพดานเหมือนเหมือนปาก เพดานปาก

ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไรเอ่ย

ไส้กรอกอีสานข้าวหมูแดงค่ะ
โหสี่เมนูนี้เป็นสี่เมนูหลักเลยนะฮะ

เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องทานนี่ก็คือ

อืม รสชาติกลมกล่อม
และที่สำคัญเปรี้ยวนำเพดานหมู
รสชาติมันกรุบกรอบดีจริงเลยครับ

ลวกจิ้มกินแกล้มไปด้วยมันจะอร่อยมากๆเลยนะ จิ้มแบบนี้ลวกๆหมุนๆลวกๆหมุนๆแบบนี้

เข้ากันมากรสชาติครบรสทั้งสามรสเลย

เมนูนี้ผมเห็นแล้วสะดุดตาจังเลย

แต่ทำไมไส้กรอกอีสานเราถึงมีด้วยครับ

อยากกิน อยากกินแล้วตอนนี้ไปซื้อเขามันแพง ทำเองเลย อ๋อ โอ้ของเรานี่

ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ

ผู้ชมครับ อืม กรอบอะ กรอบมากเลย
ก็ยังกรุบกรอบกรุบกรอบเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ น้ำราดของคุณแม่เนี่ย
ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสายเลยนะ
มีกุญเชียงมีหมูแท่งหมูฝอยหมูหยอง
เหมาะมากทานกับข้าวต้มจุดสังเกตการเดินทางมาต้องยังไงดีเอ่ย

แล้วก็เข้าที่ทำการที่ดินนครปฐม

จวนจะถึงแล้วถ้าเจอที่ทำการที่ดินนคร

ต้องขอขอบคุณคุณแม่มาเลยนะครับ๐๓๔๒๕๔๖๑๒ค่ะ๐๓๔๒๕๔๖๑๒ค่ะ๐๓๔๒๕๔๖๑๒ค่ะ
ให้โอกาสกับรายการตลอดข่าวในช่วงของตลอดกินมาชิมในวันนี้
ยืนยันคอนเฟิร์มว่าอร่อยทุกเมนูนะครับ

ผมจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนติดตามกันให้ได้

ส่วนช่วงนี้ทานให้อิ่มน้ำสำราญ
เดี๋ยวจะไปหาดูซื้อของฝากไปฝากน้องใบตองที่สตูดิโอครับ
ไหนล่ะน้องใบตองก็ไม่มา
วันนี้น้องนิวนาวรับแทนละกันของฝาก

เรียบร้อยไหนยังไม่เห็นได้เลยอะค่ะคุณผู้ชม

แล้วเรียบร้อยก็คือมีคนกินไปแล้ว

ใช่ ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
จะไว้วางใจอะไรได้เลย
เอาล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำคุณผู้ชมครับ

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็เมนูหมูกรอบหมูแดง

มีของฟงของฝากซื้อให้ได้ติดไม้ติดมือกลับมา
เยอะแยะมากมายซื้อมารับรอง

ต้องซื้อมาแล้วอดใจไม่ไหวต้องไปซื้ออีก
เพราะว่ามีคนหลายคนเขาก็อยากจะได้แบบเราเหมือนกันนะคะ
มีโอกาสก็ไปกันได้ที่นครปฐมเนาะ

พาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวกันต่อดีกว่านะคะ

เขายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ

เพราะว่าเกิดจากแรงศรัทธาของชาวจังหวัดน้องคายค่ะ

อันเชิญพญานาคแสงสุโธค่ะ

พลังของชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ

เรียกแทบว่าหมดหมู่บ้านเลยทีเดียว

ในเขตบ้านหนองหอยตำบลนาหนัง
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคายค่ะ

กว่าร้อยคนมาประกอบพิธี
เชิญพญานาคปู่แสงสุโธ
ประทับที่ศาลปู่แสง

สุดทางเดินไม้เป็นทางเดินสะพาน

ซึ่งสะพานเนี่ยก็มาจาก

มีความกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร

แล้วก็สูงจากพื้นดินสองเมตรนะคะ

จะมาประดิษฐานที่ศาลาหลังคาแดงนี่แหละค่ะและ

ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ให้สามารถเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลย
และนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อ
เรื่องราวความศรัทธาแล้วก็ความสามัคคีของชาวบ้านนะคะ
ก่อให้เกิดที่พึ่งทางใจแล้วก็เกิดแหล่งท่องเที่ยวด้วย
เพราะฉะนั้นเตรียมไว้เลยนะคะถ้ามีโอกาสไปสักการบูชา
ขอพรพญานาคปู่แสงสุโธได้ที่จังหวัดน้องคายค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูในมุมที่เขาร่วมแรงร่วมใจกัน
เป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันในชุมชนด้วยนะครับ
เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นเรื่องของความเชื่อแน่นอนตลอดข่าว
ของเรามีมานำเสนอเยอะแยะมากมาย

ได้แล้วล่ะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ

เขาบอกว่าไปเจอเนี่ยครับต้นตะเคียนถึงเก้าท่อนนะ

ก็ต้องไปอันเชิญขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
หลังจากที่ได้มีการนำรถแบ็คโฮลมา
เป็นการขุดลอกลำน้ำท้ายหมู่บ้านละลม

โอ้โหคนขับรถแบ็คโฮช็อกตาตั้งเลยครับ
ไปเจอกับต้นตะเคียนเก่าแก่จำนวนถึงเก้าท่อน
อายุอายุคุณนิวนาวอายุเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีนะ
ฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปสักสามเมตร

ก็ทำให้ชาวบ้านพากันจูงไม้จูงมือ

หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนเหล่านี้
ตามความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่ที่เล่าสืบทอดกันมา
และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านนะครับ
ผู้นำชุมชนจึงได้ชวนชาวบ้านทั้งคนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงมาร่วมกัน
ทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปครับ
ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
พร้อมทั้งดำเนินการชักลากขนย้ายต้นตะเคียนขึ้นมาจากลำน้ำ
เพื่อนำไปไว้ที่วัดบ้านละลม
ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาต่อไปล่ะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ตั้งเก้าท่อน

และต้องมีโอ้โหผู้ที่มีความศรัทธาเนี่ยนะครับไปเยี่ยมเยี่ยนมากมาย
เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวจะนำบรรยากาศมาให้ดูอีกทีหนึ่ง

ส่วนช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันที่มัน
โอ้โห เลอะเทอะ

นี่แหละการแข่งขันนี้สุดที่สุดแล้ว
ครับเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าครับ